ไปดูเหตุการณ์ที่ผมโปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับ

กลับรถกลับหอไอ้ตอนจะจอดหรือยังไงเนี่ยนะ
ดูนะฮะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
ลานจอดรถหอพักแห่งหนึ่งที่บังละมุงชนบุรีเห็นไหม
ถ้าไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่ากดแล้วมีคนมายืนมุงดูแล้ว
กดอะไรล่ะกดสัญญาการขโมยไงมีกลุ่มคนดูแลหอพักนะครับ
ยืนพูดคุยกันอยู่หลังรถผ่านไปครู่หนึ่งปรากฏว่าคนในรถผู้ชายเสื้อสีดำนะ
เดินเซลงมาจากรถนะฮะเดินเซลงมาจากรถแล้วถูกกลุ่มชายชะกันนี่แหละครับนี่ฮะ
โอ้โหไม่รู้เท้าใครมือใครแล้วล่ะแปดต่อหนึ่งสลบอยู่ตรงนี้เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามพฤษภาคมที่ผ่านมาห้าทุ่มกว่าได้
น้องของผู้บาดเจ็บครับเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ระบุข้อความบอกว่า
ฝากแชร์หน่อยครับพี่ถูกรุมทำร้ายร่างกายที่หอพัก
จนบาดเจ็บสาหัสแปดต่อหนึ่งคนโคตรจะแมนเลย
ขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลวิพาราม
เรียกร้องให้คนที่รุมทำร้ายร่างกายออกมารับผิดชอบกับคนเจ็บ
ใครรู้เบาะแสหรือรู้จักให้มาคุยกันเรื่องของคดีก็ว่าไปตามกฎหมายฝากแชร์ด้วยนะครับ
เอาคุณผู้ชมสาเหตุของเรื่องการถูกรุมทำร้ายนี้นะ
เกิดจากในบูมในบูมคือผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายครับ
เมาฮะเมาแล้วขับรถกลับมาหอนะครับ
ขณะตอนจะจอดอะมือเผลอไปกดรีโมทอะทั้งที่ยัง ไม่ได้ปิดประตูรถ เขา เอาว้าวว้าวว้าวว้าวเสียงสัญญาณการขโมยคุณผู้ชมฮะดังนานๆก็ต้อง อืม ก็คน เมาอะเนาะ
รับว่ามันแสบแก้วหูเหมือนกันแต่คนเมาไม่ได้สติครับหาที่ปิดไม่เจอ
เสียงสัญญาการขโมยก็ดังสนั่นทั่วหอพัก
ทำให้คนดูแลหอเนี่ยลงมาต่อว่ามีปากเสียงกันละสัญญาณไม่ดีมาแล้ว
แต่จังหวะที่นายบูมเดินหนีปรากฏว่าคนดูแลหอพักกับพวกนะครับ
รุมทำร้ายจนนายบูมเนี่ยนอนแน่นิ่งหมดสติไป
ได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะหนักยังไงอะ
ตาขวาฮะตาขวามีเลือดออกในตาหน้าบวมปูด
นี่ฮะนี่คือหน้าคนเจ็บครับ นี่คือ เขาไม่ได้หลับตานะ โอ้โห
แต่มันบวมจนตาปิด กรามขวานะฮะร้าวเนี่ยค รับลืมตาได้แค่ นี้ อืมโอ้โ ฮ
ดวงตาข้างซ้ายมีรอยเขียวช้ำเบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วนะครับ
แต่ต้องรอให้นายบูมแบบหายดีแบบให้การได้ก่อนอะ
ตำรวจเขาจะเรียกมาสอบปากคำต่อไปครับ